อีกหนึ่งเรื่องที่ตกออกตกใจอยู่เหมือนกันมีการแชร์ผ่านโซเชียลบอกว่า
สองนางแบบดังเตรียมตบแหลกกัน
หลายหลายสื่อเลยนะคะโพสต์กันไปนะคะ
เตรียมตบลูกเกดสนั่นลุ้นประกบฟิล์มนั่นเองค่ะ

มันเป็นการโปรโมทละคร

มารับบทร้ายอีกครั้งสำหรับบีน้ำทิพย์

งานนี้พี่บีน้ำทิพย์จะตั้งมือรับกันยังไงนะฮะ

แล้วจะมีโอกาสโคจรมาเจอคู่จิ้นกับฟิล์มธนพัฒน์อีกครั้งตอนไหนยังไง

สลัดคราบแล้วค่ะ วันนี้เป็นเพียวค่ะ
ร้ายมากแต่ต้องบอกว่าในเรื่องเนี่ยทำไมถึงร้าย

ถ้าเกิดเกลียดแสดงว่าอิน ค่ะ ก็เต็มที่เลยค่ะ คือเหมือนแบบเอ่อแรงมา คุยกับพี่เกดยังไงบ้างไหมคะเวลาแบบ มันต้องปะทะกันอะ
แรงกลับ พี่เกดแรงแค่ไหนบีก็แรงเท่านั้น นี่ ในละครนะในละครกับฟิล์มเหรอคะ ไม่รู้ค่ะยายาขอเลยค่ะ ใครอยาก

ร่วมงานกันติดต่อมาได้เลยนะคะว่างค่ะ รอดูแล้วกันนะคะตบกันสนั่นจออย่างแน่นอนเห็นว่าเป็นละครเรื่องสงคราม
ปั้นบอกใบ้แค่นี้ช่องอะไรไม่บอก ไม่ใช่ช่องเรา เออ ก็ไปติดตามกันนะคะแต่ว่ามวยถูกคู่เลยนะคู่นี้นะ